ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกู้เงิน

บางคนแบบอาจจะกำลังติดขัดสนเรื่องของเงิน

มันจะคือการช่อกงการโกงแล้ว

ซึ่งรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ

หรือว่าการสุ่มโทรศัพท์เข้ามาเนี่ย
โดยพบว่ากลุ่มคนร้ายใช้วิธีการโพสต์

มาร่วมสนุกด้วยการตอบคำถาม

หลงเชื่อปุ๊บก็จะร่วมกิจกรรม
แล้วก็ตอบคำถามกับเขาไปเรื่อย
คนร้ายเขาจะมีการส่งข้อความมาคุยหลังไมค์กับเหยื่อค่ะ
หรือว่าให้เหยื่อเนี่ยมีการแอดไลน์ไปคุยกับคนร้ายเลย
จากนั้นคนร้ายเขาจะใช้วิธีการต่าง
การหลอกล่อให้เหยื่อมีการส่งมอบเงิน
หรือว่าข้อมูลส่วนตัวต่างให้กับทางคนร้าย

อ้างว่าเหยื่อต้องโอนเงินจ่ายภาษีมาก่อน
หรือว่าค่าธรรมเนียมในการรับของรางวัล

ถ้าคุณอยากได้รางวัลคุณโอนจ่ายภาษีมาก่อน
ใช้ข้อความนี้นะคะหรือว่าค่าธรรมเนียมในการที่จะรับของรางวัล
เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนตามกฎหมายหรือว่าขั้นตอนของบริษัท
จึงจะสามารถส่งของรางวัลให้กับเหยื่อได้
ทีนี้เมื่อเหยื่อโอนเงินไปปั๊บมันบล็อกเลยค่ะ
แล้วก็ไม่สามารถติดต่อกับคนร้ายได้แล้ว
หรือถ้าเป็นแบบที่สองก็คือว่าอ้างว่าเหยื่อเนี่ยต้องส่งข้อมูลส่วนตัวมา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิด
เลขหลังบัตรประชาชนอย่างนี้หมายเลขโทรศัพท์
แล้วก็ข้อมูลบัญชีธนาคารให้กับคนร้าย
เพื่อที่จะดำเนินการตรวจสอบก่อนมอบรางวัล
ซึ่งอาจจะเกิดความเสียหายกับเจ้าของข้อมูลได้นะคะ
หรือในอีกกรณีหนึ่งก็คือว่ามอบเงินรางวัลในรูปแบบของเครดิต
เว็บพนันออนไลน์ค่ะอันนี้คือหลอกเหยื่อเลย
ให้คุณเข้าไปสมัครเข้าไปเล่นพนันออนไลน์ในเว็บของคนร้าย
เนี่ยมันเป็นแบบสามรูปแบบแบบนี้นะคะ
ศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็เลยเตือนบอกว่า

บางทีเห็นข้อความหรือโพสต์ต่างในสื่อสังคมออนไลน์
ชักชวนให้ไปเล่นกิจกรรมไปเล่นเกมแล้วได้ของรางวัลอะไรแบบนี้
ดูความน่าเชื่อถือของผู้จัดกิจกรรมก่อนทุกครั้งนะคะ
เช่นนั้นคุณอาจจะตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพได้
เพราะว่ามันจะมีเคสกรณีของแม่ค้าออนไลน์ท่านหนึ่งอายุ

โอเคคุณต้องโอนเงินเข้ามาสมัครก่อนนะ
พอทำไปเสร็จปุ๊บเหมือนให้ไปกดไลค์ไลค์หนึ่งได้กี่บาท
ก็จะได้พอเขาทำไปสักพักนึงแรกเนี่ยมันได้เงินไงค่ะ
มันได้ผลตอบแทนกลับมาเขาก็จะเข้าใจว่าเฮ้ย

กลายเป็นว่าจ่ายเงินไปเรื่อยทีละหลายหลายหมื่นหลายหมื่นชวดไปเนี่ย

เพราะบางทีผลตอบแทนที่ได้กลับมาค่ะ
เอ๊ะมันแบบเออมันดูง่ายจังเลยอะทำงานวันหนึ่ง
แล้วฉันไม่ต้องไปทำงานที่แบบข้างนอกด้วย

อย่างนี้บางทีเขาไปใช้ช่องทางการหาเงินแบบนี้ขึ้นมา
หลอกเราโดยการที่ให้โอนเงินออกไปก่อน

เสียเงินไปเรื่อยดังนั้นต้องระวัง
คือถ้าสมมุติว่าใครที่บอกว่าจะให้เงินเรา

คือถ้าเราจะต้องได้เงินทำไมเราต้องให้เงินเขาก่อน

ช้าอีกนิดนึงแบบที่พี่ผัดบอกช้าช้าอีกหน่อย

เหมือนกัน จะซื้อของช้อปปิ้งอะไรเป็นหมดเลยค่ะ

ปรากฏของหมด คนเอาไป ก็รอดเราก็รอด อะเรามา

ข่าวใส่ไข่ สดกว่า
ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา